เรื่องป่วนก่อนฮะมีหนุ่มคนนึงเนี่ยหนุ่มแสบ
แอบฉกกางเกงในชุดชั้นในของบรรดาสาว
ฉกชุดชั้นในแล้วเอามาไลฟ์ขายในโลกโซเชียลมีเดีย
เฮ้ยนี่ใจทำด้วยอะไร

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนครเขื่อนขันหมู่สิบแปดตะบนบางพึ่ง
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการไปเจอปิติวุฒิ

อายุหลักสี่แล้วแต่มีพฤติกรรมลามกอนาจารย์
เพราะเอาภาพของสาวไปโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ซึ่งสาวต่างไม่รู้จักมักคุ้นกับปิติวุฒิมาก่อนแต่ประการใด
และตอนที่เจ้าหน้าที่ไปรับแจ้งนะแล้วบุกเข้าไปที่ห้อง
ตะลึงคือไม่ได้ตะลึงพฤติกรรมของปิติวุฒินะ
แต่ตะลึงว่าโอ้โหเฮ้ยชุดชั้นในทำไมพูดเยอะขนาดนี้
เป็นร้อยร้อยชุดและทำเป็นแบ็คดรอปเลยฮะ
วางไว้ข้างหลังเวลาไลฟ์เนี่ยข้างหลังจะได้เห็นว่า
มีอ๋อมีฉากมีของมีข้าวต่างนานานะฮะ
ยังไปเจออุปกรณ์เสพยาเสพติดอีกด้วย
อะจะเอาข้อหาไหนก่อนปิติวุฒิรับสารภาพ
ชั้นในที่เป็นแก๊กดรอปอยู่ข้างหลังเนี่ย
ขโมยมาจริงเอาแล้วมันขโมยไหมออเดอร์
มีคนออเดอร์ว่าผมหนูอยากได้ชุดสีนู้น

เขาก็เลยรับออเดอร์แล้วไปขโมย

เฮ้ยไอ้คนสั่งมันไม่ซื้อว่ะ
ไหนก็ไม่ซื้อเอาแขวนโชว์ไว้ก็แล้วกัน

เสพจริงเหรอเรียบร้อยเลยนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงของปิติวุฒิ ในเนี่ยแล้วก็บางคนก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดได้ออเดอร์ตามนี้นะให้ทีนี้นี้ อ๋อมีคนสั่งออเดอร์ให้เราทำ อ่าแต่พอเสร็จปุ๊บก็ไม่มีใครสั่ง อืมแต่เราไม่เจตนาที่จะทำ
ก็ไปแจ้งความไว้นะฮะอย่าง คุณคณิษฐาอายุสักยี่สิบเศษๆเท่านั้นเองคุณคณิษฐาบอกตกใจตกใจคืออะไรเพื่อนเอารูปมาให้ดูเอารูปตัวเองมาให้ดูซึ่งโพสต์โดยปิติวุฒิไม่รู้จักกันเลยแล้วมา โพสต์ทำให้เสียเสียหายหายนะครับแต่รู้จักคือรู้จักมักคุ้นตากันในฐานะคนในละแวกเดียวกัน ครับค่ะ
ไม่เคยรู้จักสนิทสนมกันแต่ประการใดก็เลยมาแจ้งความยังไม่พอยังมีสองสาวฮะชื่อทันชนากับสุภาพรทั้งสองคนถูกแอบถ่ายแอบถ่ายและเอารูปเนี่ยไปโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ทั้งที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องในประการใดเลยคือ
ถ่ายภาพสองสาวนี้ไปและถ่ายกางเกงในคู่ไปด้วย

ดังนั้นสองสาวนี้บอกนี่มันคือการคุกคามทางเพศ
แจ้งเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีและเจ้าหน้าที่ก็บุกไป

ชุดชั้นในเป็นร้อยชุดเหมือนกันครับ